สักเพื่อใจแฟนที่หาอะไร ก็ให้

君の虜になってしまえば。
ให้เขาด้วย
もっともう戻れなくた。

ก็ ให้แฟนได้รู้ว่าเรามีเขาคนเดียวว่าเราไม่มีใครครับ
ก็ แล้วยังไงคือ ในใจคิดยังไงที่จะสักวันวาเลนไทน์เนี่ย ก็จะเป็น ของขวัญให้เขาด้วยครับ

จด แปดเก้าปีแล้วครับ แปดเก้าปีแล้วแต่เพิ่งคิดจะไปให้ของขวัญ เขา ก็ ก็คิดตั้งนานแล้ว

แต่ก็เพิ่งจะมามาสัก
ไม่ครับไม่ไม่ ไม่ได้บังคับ ไม่บังคับนะ เออ

แล้วแล้วเมียคิดยังไงพอพอเห็นแล้ว ชอบไหม
ก็บอกเขาวันนั้นว่าเดี๋ยวจะมาสักรูปทะเบียนสมรสนะ

ใช่ที่รู้จักกันมาก่อน เห็นที่แฟนไปสักทะเบียนสมรสไว้เราคิดยังไง

ว่าเขากล้าทำอะไรเงี้ย

สักเนี่ยเขาบอกว่าไงบอกว่าผมจะสักอะไร

ไม่ตกใจนะช่างก็ดีใจกับเขานะ

ทีแรกว่าจะสักสองคนก็เลยอยากให้ผู้ชายลองก่อนครับ

ยังครับ คนแรกเลยครับ
ครับผม แล้วสักใช้เวลากี่ชั่วโมงนะสัก
สักไปแปดชั่วโมงครับ เพราะงานละเอียดมาก
เราจะมี ลอกลายก่อนครับ ลอกแบบก่อน
แล้วก็มาปั๊มที่แขนมาทาบที่แขนแล้วเราก็สักตามลายเลยครับ

ใจว่าสักงานออกมาสวยอย่างนี้ ภูมิใจครับเห็นลูกค้ายิ้มทั้งสองคนก็
ภูมิใจครับ